ที่จังหวัดลบบุรีครับเขามีนักศึกษาสามคนนะฮะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดรอเพื่อนบนสะพาน
กำลังยืนชมวิวกันอยู่แล้วก็มองไปในในแม่น้ำ
เห็นจราเข้สองตัวยาวสองเมตรไหว้เคียงคู่กันมาหน้าตาเฉยคุณผู้ชม
น้องสามคนก็ตกใจมากพยายามจะวิ่งไปถ่ายรูป
แต่มันไหว้เร็วมากแล้วมันก็หายไปนะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณเชิงสะพานชนรับประทานที่เก้า
ตำบลป่าตานอำเภอเมืองลบบุรีครับ
เขาบอกว่าเห็นจราเข้สองตัวว่ายน้ำกันไปมุ่งหน้าไปทางอำเภอ
หนองโดนสระบุรีครับตำรวจกับเจ้าหน้าที่ประมงลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ไปเจอนักศึกษาผู้หญิงวิทยาลัยแห่งหนึ่งในพื้นที่ของจังหวัดลบบุรีสามคน
โอ้โหนี่น้องสาวคนนี้ตกใจมากตื่นเต้นด้วยเห็นจราเข้ครับ
เล่าให้ฟังนะขี่รถมาจะกลับบ้านแต่แวะไปยืนรอเพื่อนอยู่บนสะพานสะพาน
ข้ามคลองชลประธานที่เก้าจู่หันไปเห็นจราเข้สองตัวไหว้เคียงคู่กันมา
และความยาวประมาณสองเมตรได้ครับนะฮะก็เลยพากันขี่รถไปตามครอง
หวังว่าจะถ่ายรูปนะขี่ไปเกือบสี่กิโลแต่ว่าจราเข้มันไหว้เร็
คุณผู้ชมฆ่าสายตาไปมันก็จมดำน้ำหายไปแล้วก็ถ่ายไม่ทันนะครับ
ใจนะว่าเป็นจระเข้ แน่ใจ ค่ะ ตา ตายิ่งกว่าสี่ จี ค่ะ เจ้าหน้าที่เขาก็เห็นแล้ว แน่ใจค่ะ ตา ตาตา ตา ยิ่งกว่าสี่จีค่ะเหรอ ไม่ใช่จระเข้แถวบ้านเรานะ ไม่ ถ่ายไม่ทันค่ะ ตอนที่หนูเห็นมันทำอะไรอยู่จระเข้อะตอนที่หนูเห็นมันทำอะไรอยู่มันว่าย คะมัน ลอยตัว ว่าย ค่ะมันว่าย ลอยตัว ขึ้นมา เลย เห็นหางกับเห็นหัวมัน มัน ว่ายมัน ว่ายลอยตัวค่ะ เห็นหาง เห็นหัว ชัดเลย พอหนูย้อน เหรอ
นี่น้องเล่าไปยังตกใจกันอยู่เลยนะฮะนอกจากนี้ประมงจังหวัดก็ไปสอบถาม
นอกจากถามน้องสามคนนี้แล้วไปถามชาวบ้านเฮ้ยเห็นกันบ้างหรือเปล่าชาวบ้านชาวบ้านก็บอกว่าโอ้ยเห็นดิเห็นจระเข้สองตัวว่ายน้ำกันมาจริงๆตามที่น้องเขาบอกเลยนะทางประมงจังหวัดก็เลยไปตรวจสอบที่ฟาร์มในพื้นที่ก็ไม่พบว่ามีจระเข้ของฟาร์มไหนหลุดออกมา
แต่ทีนี้คุณผู้ชมใครอยู่ในย่านนั้นประกาศเตือนเลยนะ
ประชาชนริมครองชายนาฏป่าศักดิ์อย่าลงไปในคลองในช่วงนี้
เพราะว่ามีจราเข้สองตัวอยู่ในคลองนะฮะระวังตัวกันด้วย
ถ้าใครไปเจอจราเข้ช่วยกันดูหน่อย
รีบแจ้งประมงจังหวัดลบบุรีทันทีให้เขาไปจับนะ
เพราะน้ำมันขุ่นเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นตัว
แล้วใครลงไปจับปลาถูกจราเข้กัดไปอันตรายมากเลยนะ ค่ะ